คุณผู้ชมคะข่าวแรกวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงข่าวไปอย่างเป็นทางการแล้วนะ
ถึงงานวิวารอบสองที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ

พฤศจิกายนเป็นวันแต่งงานของเขาแล้วค่ะคุณชาคริสนะคะ
กับเจ้าสาวน่ารักทีเดียวนะคะคุณแอนพัทธิรานั่นเองค่ะคุณ
โดยงานนะคะก็จัดแบบอบอุ่นแล้วก็เรียบง่ายสุดเลยค่ะ

ตลอดจนเพื่อนในวงการบันเทิงของเจ้าบ่าวเดินทางมาร่วมงานเลี้ยงฉลองด้วยค่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะโดยเฉพาะแก๊งเป็นต่อค่ะ
ขณะที่งานช่วงเช้ามีดารารุ่นใหญ่ที่เจ้าบ่าวให้ความเคารพนับถือนะคะ
อย่างเช่นคุณหนิงนิรุสิริชัญญาเพ็ญพักสิริกุลแล้วก็อีกหลายคนเลยค่ะ
ภายใต้ทีมงานสีชมพูนะคะ
โดยในช่วงพิธีค่ะเป็นไปอย่างเรียบง่าย
มีการทำบุญเลี้ยงเพลงพาร์ทนะคะ
มีการผูกข้อไม้ข้อมือตามธรรมเนียมประเพณี
แล้วก็ยกน้ำชาต่อหน้าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื้นนะคะ
หลายคนค่ะก็มีการบอกว่าคุณแอนเนี่ย

อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมที่เราเนี่ย
เห็นบอกว่าของชำรวยในงานน่ารักมากด้วยใช่ไหมค

ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเห็นลำไยเห็นสละนะคะมัดเป็นถุงไป
คาดว่าน่าจะเป็นของชำร่วยนะคะไม่เสียทีที่จัดงานเมืองจันทร์ไงคุณเมืองผลไม้นะคะ